เอาล่ะมาดูความทุกข์ของคนที่อยู่ในเขตเทศบาลอ่างทองหน่อย

มันต้องมากันเป็นร้อยเป็นพันตัวนะ
แล้วถ้านกมาเยอะอย่างนี้มันทำไง

ใช่ครับมันขี้นี่แหละฮะ
ขี้ลงมาเต็มเลยครับคุณผู้ชมฮะนะครับ
เจ้าหน้าที่เขาต้องมาพ่นยาฆ่าเชื้อนะครับ

ไม่รู้จะทำยังไงแล้วทำความสะอาดก็จะไม่ไหวแล้ว
ทางเทศบาลเขามีวิธีคือ
เดี๋ยวอาจจะต้องเอาประทัดมาไล่

กองทัพนกเอี่ยงที่คุณผู้ชมเห็นอยู่นี้มีหลายพันตัวครับ

ตึกแถวเอยอาคารพาณิชย์บริเวณสี่แยกไฟแดงอ่างทองครับ
แล้วก็ร้องจอกแจเจี๊ยวเจ้าอะฮะ
สร้างความรำคาญให้แก่ชาวบ้านคนที่อยู่อาศัย
และยิ่งไปกว่าเสียงก็คือมูลของมันหรือขี้ของมันนี่แหละครับ

คือถ่ายเลอะเทอะไปหมดนะครับทางเท้าทำให้ชาวบ้านเดือดร้อนครับ
เล่าบอกว่าปัญหาเรื่องฝูงนกมาอาศัยอยู่กลางเมืองเนี่ยนะ
ทางเทศบาลดูแลและแก้ไขมาโดยตลอด
เบื้องต้นให้เจ้าหน้าที่ทำความสะอาดทางเท้า
แล้วก็ฉีดพ่นยาฆ่าเชื้อทุกวันนะครับช่วงเวลาตีห้า
ส่วนเรื่องเสียงดังรบกวนชาวบ้านอันนี้ไม่รู้จะทำยังไงเหมือนกันนะฮะ
ทางเทศบาลเตรียมแก้ปัญหาด้วยการเอาประทัดลูกกล้อง
คือจุดแล้วมันจะเสียงดังนะฮะมาจุดช่วงค่ำคืน
เพื่อขับไล่ฝูงนกเอี่ยงให้ไปอยู่ที่อื่น
โดยจะเขาเรียกอะไรอะ ทดลองทำก่อน สองสัปดาห์จากนี้
แล้วก็เดี๋ยวจะประเมินกันว่ามันไปหรือไม่ไป
และจะบรรเทาเดือดร้อนให้กับชาวบ้านได้ยังไงด้วย